ช่วงนี้นะคะมาดูการเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันลอยกระทงค่ะ
ซึ่งกรุงเทพหานครนั้นเตรียมเปิดสวนสาธารณะ ยี่สิบเก้า แห่ง
เพื่อให้ประชาชนได้ไปลอยกระทงในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีประกาศว่าห้ามจำหน่ายห้ามเล่นห้ามปล่อยโคมที่มีไฟอย่างเด็ดขาดค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงจะมีการจัดกิจกรรมและการละเล่นต่างๆตามประเพณี
ระหว่างการจัดงานมักมีการนำโคมลอยแบบมีไฟมาจำหน่ายเล่นหรือปล่อยเป็นประจำทุกปี
ซึ่งอาจเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของประชาชนที่มาร่วมงาน
ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการป้องกันอันตราย
จึงอาศัยอำนาจแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ไม่ให้มีการจำหน่ายเล่นหรือปล่อยโคมลอยแบบมีไฟ
ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาถึง ห้า นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
และพื้นที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยต่อการบิน
ได้แก่บริเวณใกล้เคียงท่ากาศยานสุวรรณภูมิและท่ากาศยานดอนเมืองค่ะ
นายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานคร
สำนักสิ่งแวดล้อมกำหนดเปิดสวนสาธารณะ ยี่สิบเก้า แห่ง
เพื่อให้ประชาชนพาครอบครัวไปลอยกระทงนะคะ
เช่นสวนลุมพินี สวนจตุจักร สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ
สวนสรานรม สวนสันติชัยปราการ สวนนาคราภิรมย์ สวนเบญจกิติ และสวนหลวงพระรามแปดค่ะ
พร้อมขอความร่วมมือประชาชนใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
ย่อยสลายง่ายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ช่วยลดปริมาณขยะตกค้างรวมทั้งคุมเข้มห้ามจุดประทัด
พลุดอกไม้เพลิงภายในสวนสาธารณะโดยเด็ดขาด
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
โดยในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะลงพื้นที่ตรวจความปลอดภัยของ
โป๊ะท่าเทียบเรือสะพานพระราม
พร้อมมาตรการรักษาความปลอดภัยการจัดงานเทศกาลลอยกระทง
กรุงเทพมหานครประจำปี สองพัน